คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้
มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มสุดเกลียน

ที่เล่นไม่เว้นแต่ละวันจนงานเข้าแล้วนะคะ

ลุกขึ้นมาหยิบเอาวิกผมหน้าม้า

จนหลายคนงงว่าเฮ้ยพี่บอย

จะแบบว่าเปลี่ยนแนวมาใส่ต่างหูอัพลุคดูสำอาง

จะมาสายชายรักชายประชดสด

เดี๋ยวให้พี่บอยมาเคลียร์กันหน่อยนะคะ
ถ่ายละครเป็นวิกของคนอื่นในละครครับผม

คิดจะแต่งหญิงจริงจังไหมคะ
ไม่ขำสนุกสนุก

เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าม้ากำลังมาแรง
ตอนนี้ก็ตัดผมหน้ามงหน้าม้าแต่ชีตัดแล้วชีคิ้วชีน่ารัก
ดิฉันก็เคยตัดนะคะเป็นไงโอ้ไม่รอดคุณผู้ชม
สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงมันมักจะต่างกันเสมอ
อะไรที่เคยพลาดไปก็ไม่กล้าอีกแล้วนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน